ก็ยังมีเรื่องของวงการฟุตบอลไทยกันอยู่นะคะ
การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ามาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำ

แต่สุดท้ายมาดามแป้งออกมาบอกแล้วนะคะว่า
ไม่ลงชิงท้าตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่มีบอกมาว่าอยากจะให้นายกคนต่อไปพัฒนาอะไรวงการกีฬาบ้างนะคะ
ก็จากข่าวลือค่ะเรื่องที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำ
จะลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

มาดามแป้งก็ออกมาปฏิเสธนะคะโดยให้เหตุผลว่า
ไม่ต้องการให้เกิดข้อคอรหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
เนื่องจากว่าณตอนนี้ค่ะมาดามแป้งก็ยังเป็นประธานสโมสรการท่าเรืออยู่
ซึ่งเพิ่งจะขยายสัญญากับการท่าเรือแห่งประเทศไทยไปนะคะ
เรื่องสิทธิ์การทำทีมสิงห์เจ้าท่าออกไปห้าปี

ซึ่งมาดามแป้งก็ยังบอกนะคะว่าจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีใครทับทาม
ให้ไปร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของสภากรรมการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลในสมัยหน้า
พร้อมทั้งยังฝากถึงนายกสมาคมคนใหม่
รวมถึงผู้บริหารชุดใหม่ให้หันมาเอาใจใส่
แล้วก็มาพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่มาดามแป้งก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนานถึง สิบสอง ปี
แล้วก็สามารถพาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ไปเล่นฟุตบอลโลกได้ถึงสองสมัย
ก็เลยอยากจะให้เกิดความต่อเนื่องต่อไปค่ะ
เท่าเทียมของบอลหญิงกับบอลชายมันไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่เท่ากันระหว่าง บอลชายกับบอลหญิง
แต่ในประเทศไทยแป้งว่ามันยิ่งห่างไกลกัน
เพราะอย่าลืมว่าแป้งเป็นคนที่สัมผัสกับฟุตบอลหญิงมาตลอด สิบสอง ปี
ทราบถึงรายได้ของน้องแป้งทราบถึงสปอนเซอร์แป้งทราบถึงโบนัสทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วมันเป็นความในใจของแป้งแล้วก็นักฟุตบอลหญิงมาโดยตลอด
ว่า เราอยากให้สมาคมซึ่งแป้งคิดว่าสมาคมคงต้องฟังเสียงนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าแป้งกระตุ้นหนักมากรวมทั้งภาครัฐรวมทั้งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ให้ความสำคัญกับกีฬาฟุตบอลหญิงมากนะคะก่อนที่เขาจะหมดใจ
ส่วนเรื่องที่เมื่อวานนี้นะครับมาดามแป้งได้เปิดตัวโครงการคลองเตยดีๆนะครับ
เพื่อสำรวจและพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนคลองเตยให้เป็นที่อยู่อาศัยต้นแบบสำหรับชุมชนอื่น
ก็มีผู้สื่อข่าวถามเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวที่ว่าเธอเตรียมลงสนามการเมือง
โดยมีกระแสว่าอาจจะลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในสมัยหน้า
แต่เรื่องนี้นะครับมาดามแป้งก็ออกมาปฏิเสธเช่นกันครับ
อะไรนะ เอ้ย อะไรนะคะ ใครๆก็ถามตอนนี้นะคะ ก็แปลกนะคะ
ชื่อนี่เป็นแคนดิเดตทุกสนามเลยนะคะพอเถอะค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หลังจากที่นายวรวีมะกุดีนะคะประกาศตัวที่จะท้าชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องของข้อบังคับที่ระบุคุณสมบัติของผู้สมัครเอาไว้นะคะ
ผู้สมัครจะต้องไม่มีคดีความกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
เรื่องนี้ค่ะนายนรินทร์พงศ์จีนาภักดิ์นะคะหรือว่าทนายโบอดีตฝ่ายกฎหมายสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาบอกว่าข้อบังคับลักษณะการปกครองที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ
ขัดแย้งกับพระราชบัญญัติการกีฬาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ซึ่งพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยระบุคุณสมบัติของผู้สมัคร
ซึ่งนายวรวีไม่เคยรับโทษดังกล่าวเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ
แต่ไม่ได้ระบุว่าต้องไม่เคยมีคดีความกับทางสมาคมกีฬา
หรือต้องไม่ถูกแบนจากองค์กรระหว่างประเทศค่ะ
มาคมกีฬาฟุตบอลไม่สามารถที่จะใช้ข้อบังคับของสมาคมดังกล่าว
มาใช้ระบุคุณสมบัติของผู้สมัครได้
เนื่องจากขัดต่อพระราชบัญญัติการกีฬาที่เป็นกฎหมายที่ครอบคลุมอยู่
ก็ต้องบอกว่าเป็นแม่บทกฎหมายที่เหนือกว่านะครับ

เพื่อความเป็นธรรมกับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ครับ